หลังการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็มีการออกหมายจับครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินด้วยนะครับ
เราจะมาดูปฏิกิริยาในส่วนของฝั่งที่เป็นทีมครูปรีชานะครับ
ว่าจะรู้สึกแล้วก็มีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ

ให้หลังการแถลงของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
แถลงย้ำชัดรับเฉพาะคดีอาญา
แต่ไม่ชี้ชัดใครเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านตัวจริง
พร้อมยกดีกาปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เปรียบเทียบผู้ที่ถือสลากคือเจ้าของ
เหมือนทิ้งข้อสังเกตเป็นนัยยะสำคัญ
หมวดจรูนอาจเป็นเจ้าของหวยตัวจริง
มาดูปฏิกิริยาฝั่งกองเชียร์ฝากครูปีชา
จะมีความเห็นไปในแนวทางไหน
เริ่มที่กระหนกพันหมวกสวัยหรือฟ้า
คนสนิทครูปีชาเปิดเผยทั้งน้ำตา
หลังได้ยินถ้อยคำแถลงของพบตร.

รู้สึกผิดหวังกับการทำงานของตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งจากนี้กระบวนการต่อสู้ของครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ต้องเดินหน้าต่อสู้ในชั้นศาล

สลากลอตเตอรี่เป็นของครูปีชาจริง
แต่เจ้าตัวยืนยันไม่ขอเปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวดู
โดยให้เหตุผลเพียงว่าไม่มีประโยชน์ ผิดหวังมากค่ะ ฟ้าบอกเลยนะว่าฟ้าจะสู้เต็มที่ คือเราเนี่ยมันมัน
ที่สุดเพราะว่าเพราะว่าโดนกดดันมากที่สุดค่ะจนแบบทำมา

ให้ไปหาที่มาของหวยให้ได้

ก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าว
ส่วนกองเชียร์อีกคนอย่างดรโต้ง

สิ่งที่พบตรออกมาแถลง
ถือเป็นความคลุมเคลือที่ไม่ชัดเจน
และมองว่าต้องมีการปฏิรูปวงการศรีกากีครั้งยิ่งใหญ่

ที่ว่าใครถือสลากไว้ย่อมมีสิทธิ์มากกว่า

คำพิพากษาสารดีกาปี สองพันห้าร้อย
ไม่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าทรัพย์นั้นเป็นของใคร

หมวดจรูนก็ไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้ว่า
เป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน
ซึ่งทางตำรวจเองก็ยอมรับในเรื่องนี้

กำลังเข้าสู่กระบวนการ ฟ้องครูปรีชา
แต่ในส่วนของ ศาลอุทธรณ์ศาลแพ่งเนี่ย
ก็กำลังดำเนินการฟ้อง ร้อยตำรวจจรูญอยู่

ตอนนี้คดีที่จะตัดสินก่อนก็คือคดีแพ่ง

ก็น่าจะเห็นคดีแพ่งแล้วว่าผลออกมาเป็นยังไงครับ

ต่างยืนยันว่าสลากเป็นของครูปีชา
แต่ตำรวจกลับมองว่าใครเป็นผู้ถือสลาก

นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน

แต่กลับเป็นคนถูกแจ้งข้อกล่าวหา

หวย สามสิบ ล้านเป็นของใคร
จากนี้คดีจะมุ่งไปในเรื่องของข้อกฎหมาย
และการพิสูจน์ทรัพย์เป็นสำคัญ

ยังคงเป็นหนังม้วนยาวที่ต้องติดตามกันต่อไปอีกนาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน